คุณผู้ชมช่วงนี้พามาดู happy family
อย่างคุณวิกกี้แล้วก็คุณชายชาตยดมกันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่าเขาเข้าสู่วงการติ๊กต๊อกแล้ว
ลีลาแต่ละคนเนี่ยไม่เบาเลยนะคะ
จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง
ไปดูความน่ารักของคู่เนี้ย
พี่วิกกี้และพี่ชายชาตยดม
เลื่อนดูรูปนี่คิดว่าเพิ่งจีบกันใหม่
หวานไม่เคยพร่อง ไม่เชื่อลองไปดูค่ะ
แม่ เต้นแบ๊วกับภรรยาก็สามีเนี่ยแหละค่ะ

ใดคือท่าเต้นน่ะเป๊ะเชียวนะ
มีเล่นหูเล่นตาซะด้วย

ทำงานเป็นทีมอะค่ะบ้านเนี้ย

ฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับ

เอ้ยไม่ใช่คุณงับ
ตกใจเลยเนี่ย
งับอย่างนี้ไงน่ารัก